ได้นำระบบการบริหารจัดการข้าวมาใช้นะครับ

เพราะว่าณขณะนี้เริ่มเห็นสัญญาณที่ราคาข้าวดีขึ้นกว่าเดิม
ดีกว่าการนำไปขายให้กับโรงสีทั่วไป

เกษตรกรขนข้าวเปลือกหอมมะลิบรรทุกใส่รถ ต่อแถวเข้าคิวเพื่อรอตรวจส
ความชื้นที่สหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดจังหวัดนครราชสีมา ส่วนใหญ่เป็นผลผลิตส่วนหนึ่งจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีที่นำมาขายก่อน
เพื่อนำไปใช้จ่าย อย่างค่าจ้างค่ารถเกี่ยว จำนำยุ้งฉาง ไม่เราต้องจ่ายค่าเกี่ยวค่าขนค่าอะไรจิปาถะทุกอย่าง อ๋อรอเงินตรงนั้นไม่ทันเหรอ อ๋ออย่างตรงนี้มันได้ราคาดีกว่าใช่ไหมถ้ารัฐเข้ามาช่วยราคาที่แบบรับซื้อจากสหกรณ์ให้ตรงเนี้ย ไม่ทันค่ะ ค่ะก็ราคาดีสหกรณ์ก็ให้ราคาดีค่ะ อืมอืม วันนี้คือว่า จะเอาส่วนนี้ไปให้รถเกี่ยวครับ
สดครั้งหนึ่งแล้วได้หกบาทอันนั้นสามตันกว่าหนู
มันมันเปียกน้ำมาก แต่วันนี้ตากแห้งความชื้นอาจจะไม่มี
ถ้าอยู่ในเกณฑ์เขาก็อาจจะได้สิบเอ็ดบาท
สหกรการเกษตรพิมายจำกัดเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่
ได้เปิดรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาในราคาที่สูงกว่าลานรับซื้อข้าวอื่น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่จะช่วยชาวนาที่กำลังเผชิญกับราคาข้าวตกต่ำ
ปัจจุบันรับซื้อข้าวสดจากชาวนากิโลกรัมละ เจ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ถึง แปด บาท สิบ สตางค์
ข้าวเปลือกตากแห้งกิโลกรัมละ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ สูงกว่าราคาโรงสีทั่วไป
เยอะขึ้นขยับจากหกบาทกว่านะคะขึ้นทุกวันทุกวันตอนนี้แปดบาทสิบนะคะพอ
พอเห็นตลาดเห็นเราซื้อขึ้นนะคะเขาก็ซื้อตาม
กลายเป็นว่าสากรนี่นำราคาตลาดไป
อย่างหนึ่งหลายคนพ่อค้าส่วนใหญ่ก็มองว่าปีนี้ข้าวเยอะราคาจะถูก
แต่แต่พอราคาถูกปุ๊บชาวนาก็ไม่อยากขาย

ทำให้ข้าวที่ออกสู่ตลาดเนี่ยไม่ได้มากนักนะคะ
สหกรณ์ที่นี่สามารถรับซื้อข้าวเปลือกได้ราวหนึ่งตันต่อวัน
เป้ารับซื้อข้าวจากเกษตรกรให้ได้ หกหมื่น ตันในปีนี้
นอกจากนี้ยังมีศักยภาพระบายข้าว
ด้วยการแปรรูปเป็นข้าวสารขายให้กับผู้บริโภคแล้วกว่า สามร้อย ตัน
ตอนนี้นโยบายรัฐบาลให้ทำโครงการข้าวสารช่วยชาวนา

ทำให้สหกรณ์ได้ระบายข้าวสารหอมมะลิเก่าที่มีอยู่เนี่ยนะคะ
สีไปขายที่กรุงเทพและปริมณฑล
โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ
แล้วก็ห้างร้านต่างปตทบางจากเนี่ย
อุดหนุนซื้อข้าวเราแล้วเอาไปวางขายที่ที่บริษัทเขาด้วย
ทำให้ทำให้เราได้ระบายข้าวสารของเราออก
แล้วเราก็ได้ซื้อข้าวใหม่เก็บเอาไว้อย่างนี้นะคะได้ช่วยกันไป
ระบบสหกรณ์เป็นหนึ่งในรูปแบบการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ที่กระทรวงเกษตรจะนำมาใช้ และจะนำโมเดลนี้
ไปปรับใช้กับสหกรณ์ทั่วประเทศ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน